อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จันทบุรีช่วงบ่ายโอ้โหต้องบอกว่า
อุกอาจจริงสี่ศพด้วยน้ำมือคนคนเดียว
แล้วไม่ได้เป็นการกราดยิงสี่ศพที่เดียวกันนะคะครับไปไล่ยิงทีละศพ
สองศพสามศพสี่ศพตามที่ต่างกระจายกันไป
ศพแรกคือแฟนเก่าของเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายนะคะในพื้นที่ของอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
ตำรวจสพสอยดาวได้รับแจ้งเหตุหลายจุดเลยต้องกระจายกันลง
เอาศพแรกก่อนค่ะนางสาววันเพ็ญระสารวงหรือว่าคุณแหม่มอายุสี่สิบเก้าปี
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าตลาดตลาดนัดตามูในตำบลทรายขาว
คนก่อเหตุคืออดีตแฟนของเธอที่ชื่อว่าประสิทธิ์ภูทองสุขอายุห้าสิบปีค่ะ
นายประสิทธิ์เนี่ยบังเอิญมาเจอแฟนเก่ายิงเธอตายหน้าตลาด
แล้วก็ขึ้นฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนคชหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพ
ของผู้ตายนี่แหละขับหนีไปแต่ในรถคันนั้นน่ะมีลูกสาวผู้ตายนั่งอยู่ในรถคือนางสาวอรยาเชื้อเจริญวัยยี่สิบห้าปี
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือนายประสิทธิ์มือปืนนะคะเอาปืนจ่อยิงนางสาวอรยาลูกของแฟนเก่าเขาอะตายคารถ
แล้วขับต่อไปพร้อมกับศพ มีศพติดรถไปด้วย
ขับต่อไป สองศพแล้วนะคะจากนั้นขับไปหาศพที่สามนายธีรชาติเต่าทอง
อันนี้คือในรถนี่คือนางสาวอรยาวัยยี่สิบห้าปีลูกสาวแฟนเก่า ครับ
ยิงแฟนเก่าหน้าตลาดเสร็จขึ้นรถของแฟนเก่าที่มีลูกนั่งอยู่ขับหนีไป
แล้วจ่อยิงลูกเขาตายคารถ ไม่ปล่อยเขาลงยิงเขาตายคารถเลย
แล้วขับไปพร้อมกับศพที่คาอยู่ในรถแบบนี้ไปหาศพที่สาม ครับ
นายธีรชาติเต่าทองวัยสี่สิบสี่ปีในพื้นที่ถ้ำสาริกาอำเภอโป่งน้ำร้อน
นายธีรชาติคนนี้เคยยืมเงินมือนายประสิทธิ์มือปืนไปสี่หมื่นบาท ครับ
ก็ไม่รู้ว่าไปทวงหรือไปอะไรแต่ที่แน่ไปถึงคือยิงเขา
ตายเป็นศพที่สามยังไม่จบนะคะนายประสิทธิ์ขับต่อไปอีก
ในพื้นที่เขาพลูทองอำเภอสอยดาวไปหานายบุญร่วมแสงมา
ซึ่งเป็นคนที่ขายอาวุธปืนให้กับนายประสิทธิ์ อ่า
ไปยิงคนที่ขายปืนให้ตัวเองตายเป็นศพที่สี่ค่ะ โอ้โห
นายประสิทธิ์คนนี้เนี่ยไม่รู้แหละว่าการที่เขาไปไล่ฆ่าคนสี่ศพ
มันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ประเด็นของนางสาววันเพ็ญศพแรก
แฟนเก่าเนี่ยพอรู้คือเป็นความคับแค้นใจส่วนตัว
สมัยคบหากันเรื่องหนี้สินคือตอนที่คบกันเนี่ย
ฝ่ายหญิงมีปัญหาเรื่องเงินนายประสิทธิ์ก็เอารถไปขายให้เงินฝ่ายหญิงไปห้าแสน
ให้ทองคำไปอีกแปดบาทแล้วเลิกกันครับทีเนี้ย
นายประสิทธิ์คงจะเดือดร้อนเรื่องเงินแหละเขาก็เลยมาขอเงิน
อย่างน้อยสักสองแสนขอเงินคืนแต่ฝ่ายหญิงไม่ให้แต่เรื่องนี้เนี่ย
ผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะคะหนึ่งปีแล้วนะเกิดมาหนึ่งปีแล้วค่ะ
แล้ววันนี้บังเอิญจริงนายประสิทธิ์มาเจอกับแฟนเก่า
หน้าตลาดนัดบ้านตามูลครับไม่รู้ว่าพกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลาหรือยังไง
เขาบอกเขาเกิดบันดาลโทษะก็เลยยิงแฟนตายตรงนั้น

โน้ตบอกว่าทองแปดบาทแล้วก็รถหนึ่งคัน
เนี่ยเขียนแปะไว้อย่างนี้ทองแปดบาทรถหนึ่งคัน

แล้วยิงเขาตายแล้วก็อย่างที่บอก
พอขึ้นไปนั่งในรถลูกสาวเห็นแม่โดนยิง

ตะเวนไปก่อฆ่าศพที่สามแล้วก็ศพที่สี่ นี่

พครบสี่ศพไปจอดรถ
นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่โรงเรียนหนองมะค่า

มอบตัว ตำรวจคุมตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรสอยดาวนะคะ
ได้ยินเสียงคือผู้สื่อข่าวก็พยายามจะเข้าไปทำข่าวได้ยินเสียงนายประสิทธิ์ตะโกนลั่นออกมา
ออกจากห้องสอบสวนเลยบอกว่าพวกมันสมควรตายทั้งหมดแล้ว
นั่งอยู่บนโซฟานั่นนะฮะ นี่นะครับ จับได้แล้ว ค่ะ นี่ค่ะ
คือศพแรกเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขามีประเด็นกันอยู่
ค่ะเรื่องของการยืมเงินตั้งแต่สมัยคบกันแต่มันผ่านมาปีนึงแล้ว
แต่มันก็ไม่ใช่เหตุที่จะไปยิงกันตาย อืมส่วนศพที่สองที่สามที่สี่
เดี๋ยวตำรวจคงต้องขยายผลต่อ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงโหดร้ายขนาดนี้นะครับทุกผู้ชม